ได้สามตัวสามตัวกันไปไง สามตัว

ที่โดนไปเยอะแค่นั้นแหละ โอ้โห เนี่ยหนู
โดนไปเยอะแค่นั้นแหละ
โดนไปเยอะแค่นั้นแหละ
โดนไปเยอะแค่นั้นแหละ

โดนไปเยอะแค่นั้นแหละ

โดนไปเยอะแค่นั้นแหละ
โดนไปเยอะแค่นั้นแหละ
โดนไปเยอะแค่นั้นแหละ

อ่าสัตว์เจ้าเสียหาดทั้งหมดแล้วก็แล้วก็ทุกที่เขาออกมา
มีข้าวต้ม ไม่ศาลแล้วก็ไอ้ชุดที่เขามาแก้บนอะ เออศาลเจ้าเสียหายทั้งหมดแล้วก็แล้วก็ชุดที่เขา เพราะที่นี่คือ ต้องขอ กลางคืน อยู่แล้วไม่ใช่ลอตเตอรี่ ได้เลขติ้วค่ะ
ในเมื่อนั้นเดี๋ยวยังไงเขาก็ต้องมีการบูรณะแน่
ก็ฝากน้องๆช่วยประสานอ่าช่วยไอ้นี่หน่อยนะถ้าเขา
มีการประสานหรือจะบูรณาการ

มาเบื้องต้นก่อน วันนั้นหนูยังแหวกชุดไทยเข้าไปแล้วมืดไม่มีอะไรเลย เนี่ยคือมาเบื้องต้นก่อนมาแก้มาอะไรนี่ก่อน ใช่ไม่มี ไฟเลยที่มา มา ติดไฟ มา ติดอะไรให้ กำนันเนี่ยสวเนี่ยเขา โอ้โห ไม่มี ค่ะไม่มี แต่ตั้งใจจะมาติด แผงโซลาร์เซลล์ ให้ไงเขย่าได้เลยแหละ ตรงๆเลยอะ อะไรวะเนี่ย ว่าผมมา ผมมาแค่แล้วอะ เดี๋ยว
แม่นะ เดี๋ยวเอาไฟกับชุดไทยมาถวายนะแม่นะ ไม่จุด

รอให้บูรณะเสร็จเดี๋ยวเอามาติดให้ตามสัญญา
แน่นมาก เดินนี่ต้องแวกเลย